ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องวิธีการโกงโดย การยัดตะกั่วใส่ในอาหารทะเลกันหน่อยค่ะ คือที่ผ่านมาเคยมีกุ้งถูกไหม ยัดตะกั่วที่ หัว เออคราวนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นปลา ยัดใส่อะเอาไปดูกันหน่อยค่ะวิธีการโกงแบบนี้ ครับอ่าฮะ ใช่ฮะ กุ้ง เอยปลาหมึกเอยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะครับ

เจ็ดหน่วย เจ็ดหน่วยครับ ลูกกัวครับ ลูกกัวอยู่ในผงปลาครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นเหมือนกับลูกตะกั่วที่ใช้ถ่วงเอ็นเบ็ดตกปลา
ดูสิยัดเอาไว้ในท้องของปลานี้ค่ะนี่คือปลาตะลุมพุกนะคะ
เจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าปลานี้ซื้อมาจากตลาดนัดในเขตเทศบาลเมืองภูเก็ต
เอาซื้อมาตัวนึงเนี่ยแพงนะคุณตัวนี้เนี่ยหนึ่งพันสามร้อยบาท
แล้วก็ถามว่าเอ้านี่โลละเท่าไหร่เนี่ยปลาตัวนี้เกือบเกือบสองโลคุณผู้ชม
โลละเจ็ดร้อยบาททีนี้ที่เอาคลิปมาโพสต์เนี่ยเพราะว่าต้องการเตือน
ให้ชาวบ้านที่ไปซื้อของเนี่ยต้องระวังนะเวลาที่ซื้อปลาราคาแพงเนี่ย
คือมันมีวิธีการโกงแบบนี้ไงคะทีนี้พอดิฉันฟังข่าวนี้ดิฉันก็สงสัย
ปลาตะลุมพุกใช่ไหมมันคือปลาอะไรทำไมมันถึงราคาสูงสูงโลละ
เจ็ดร้อย ก็เลยไปหาข้อมูลมา ปลาตะลุมพุกหรือว่าปลาหลุมพุกเนี่ยนะคะ
เป็นปลาที่หายากเป็นปลาทะเลนะส่วนใหญ่เนี่ยจะจับได้เฉพาะช่วงหน้าร้อน
คือมีเป็นบางช่วงเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมแล้วปลาเนี่ยจะว่ายน้ำเข้ามาวางไข่ในน้ำจืดปากแม่น้ำ
รสชาติของมันเป็นยังไงเขาบอกว่ารสชาติของปลาตะลุมพุกเนี่ยนะคะ
รสอร่อยมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของปลาคือมันจะหวาน
แล้วก็จุดด้อยของมันเนี่ยคือปลาตะลุมพุกเนี่ยกล้างเยอะ
แต่จริงแล้วเนี่ยกล้างที่มันมีเยอะเนี่ยสามารถทานได้หมดเลยนะ
กลายเป็นจุดดีไง ใช่ค่ะแคลเซียมสูง กินได้ทั้งหัวกินได้ทั้งก้างเลย
เขาจะเอามาเคี่ยวคุณบางที่เขาเคี่ยวนานเป็นสิบชั่วโมงเลย
แล้วหลังจากนั้นก็จะเอามาต้มเป็นต้มเค็มต้มหวานเหมือนกับปลาตะเพียนต้มเค็มนี่แหละค่ะ
ก็ให้กล้างมันเนี่ยแบบเหมือนกับยุ่ยเต็มที่เนี่ยแหละอันนี้คือปลาตะลุมพุกนะคะแหม
แต่ไปเจอตะกัวแบบนี้ด้วย แล้วก็แพงแพงเนาะ ครับ